อันนี้น่าสนใจคุณนิวนาวพาไปหน่อย

เป็นเสน่ห์ที่ไม่มีวันจางที่บางสาเก้าคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะที่ต้องขอแนะนำเลยค่ะ
เพราะว่าคุณจะได้รับสิ่งดีกลับบ้านไปอย่างแน่นอน

ตอนนี้ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะ
เตรียมเปิดตัวชุมชนท่องเที่ยวโอท็อป
นวัดวิถีพร้อมกันห้าหมู่บ้าน

โดยจะมีการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยว

เสน่ห์ไม่จางที่บางสะเก้า

อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี นี่เป็นครั้งแรกของชุมชนเกษตรกรรม
พื้นที่ราบรุ่มปากแม่น้ำที่เชื่อมต่อทะเลป่าชายเลนนะคะ
ชาวบ้านในตำบลเขาก็ทำอาชีพกันหลากหลายค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นงานหัตถกรรมอย่างการทอเสื่อกก
การทำนาทำสวนผลไม้แล้วก็ยังมีการทำประมงพื้นบ้านด้วย ครับ
ทางอำเภอก็เลยคัดเลือก ห้า หมู่บ้านที่มีพื้นที่ทำกิน มีวิถีชีวิตและอาชีพรวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เปิดเป็นเส้นทางการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวทั้งห้าหมู่บ้านนี้เข้าไว้ด้วยกัน
รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาชมวิถีชุมชนทั้งห้าหมู่บ้านนี้ได้แก่หมู่บ้านเนินหมู่ที่หนึ่ง
บ้านกลางหมู่สองบ้านเนินกลางหมู่สามบ้านกองหินหมู่สี่บ้านล่างหมู่ห้านะคะ
ส่วนเส้นทางการเชื่อมโยงนี่คุณ ไปด้วยรถซาเล้ง น่ารัก มากเลย ครับ ค่ะ อืม
แล้วก็ยังมีมะคุเทศพื้นบ้านนำเที่ยวด้วยเนี่ยค่ะเป็นรถพ่วงข้าง
มีหลังคากันแดดกันฝนให้สบายแล้วก็จะได้ไปชมวิถีชีวิต
นี่เขาก็ทำเสือกกกันนะที่จังหวัดจันทบุรีนะคะในการท่องเที่ยวชุมชนโอท็อป
วิถีชุมชนแบบนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นความเป็นธรรมชาติและงานหัฐกรรมมากมายนะ
อย่างการสาธิตการทอเสือทำมะพร้าวผลิตภัณฑ์
มะพร้าวไม่ต้องไปทำเพราะมันมีอยู่แล้วเนี่ยคือป่ามะพร้าว
ผลิตภัณฑ์โอท็อปแล้วก็อาหารพื้นบ้านรวมถึงอาหารทะเลด้วย
เป็นวิถีชีวิตวิถีชุมชนของคนริมคลอง
ของคนอยู่ใกล้กับทะเลแบบนี้ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมใครอยากจะไปนะไปได้เลย
เสน่ห์ไม่จางที่บังสะเก้าอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี
แล้วก็จะได้สินค้าโอท็อปดีกลับบ้านด้วยค่ะ
อันนี้ดีมากเลยได้มาเป็นของฟงของฝากนะ

เป็นอีกหนึ่งที่ที่ไปท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนเลย